อาจารย์จะเริ่มตีกี่โมงครับวันนี้ ตีสี่
ตีสี่ทุกวันครับเหมือนเดิม ไม่เวลาไม่ได้เปลี่ยนแปลง

ครึ่งชั่วโมงครับตีสี่ถึงตีสี่ครึ่ง ไม่ถึงตีสี่ครึ่งดีอะประมาณ ตีสี่ยี่สิบ

ความดังก็ระดับดังก็ไม่ไม่ได้ดังมาก เพราะเราลดระดับดังเสียงลงมา
ลงมาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่เขาร้องเรียน
เล็กนะ อันนี้อันเล็ก แต่ก่อนอันใหญ่จะเป็นขอนไม้อันใหญ่ ขอนไม้อันใหญ่ตีแล้ว
เบาลงคือน้ำหนักมันเบา อันนั้นมันอันใหญ่มันหนัก มันหนักก็เลยเราออกแรงเยอะ

จารย์มีความรู้สึกยังไงที่มีผู้ร้องเรียนแล้วต้องขอความร่วมมือให้ลดระดับเสียง
เออจริงๆแล้วอะลดระดับเสียงตรงนี้เรา เราก็ไม่ไม่มีความรู้สึกอะไรนะ
เรารู้สึกว่าเรามันเป็นประเพณีของคนไทยอยู่แล้ว ครับ
ตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้วเออแต่ว่าเราก็บอกว่า คือคนเขาดราม่ามากกว่า
คุณอยู่คอนโดหรู เวลาคุณตอกเสาเข็มคุณตอกทั้งวันทั้งคืน ครับ
แล้วเสียงรถที่คุณจอดรถเนี่ยคุณขับขึ้นมาคุณขับเร็วอะ
เสียงดังมากอะ เออทางพระก็ยังไม่ได้เคยร้องเรียนอะไรเลย ครับ ครับ
ขับรถเนี่ยเสียงดังวีวาดวีวาดวีวาดเนี่ยเสียงเหมือนกับเสียงเบรกรถเลยอะ
แต่เสียงดังเราก็เฉยๆเราก็ยังไม่ได้ว่าอะไร แต่นี่คุณมาดราม่าแค่คนเดียว
แค่ไปร้องเรียนแค่คนเดียว ถ้าชาวบ้านเขาเดือดร้อนจริงๆทำไมไม่รวมตัวกันน่ะ ครับ
ครับ เวลาเขามาร้องเรียนเขาก็มาร้องเรียนมาถึงวัดเนี่ย
เข้ามาในวัดมาร้องเรียนถึงเจ้าอาวาสว่าเสียงดังขอให้ลดระดับเสียงลง
คุณแค่มาคนคนเดียวอะคุณไม่ได้มาทั้งหมดชาวบ้านทั้งหมดอะ
ที่ว่าร้องเรียนคนเดียวนี่เป็นใครจากไหนอะ ก็คนที่พักอาศัยอยู่คอนโดนี่แหละ อืม อืม
คือคนเดิมอะคือมันไม่มีใครอะคือคนเดิม ที่ก็ ครับ
ทำไมสำนักงานเขตปล่อยให้เขาสร้างได้ยังไง
ซึ่งความตกสูง กับวัดเนี่ยทั้งๆที่มีกฎหมายควบคุมอยู่แล้ว
ชาวบ้านก็เคยร้องเรียนมาแล้วนะแต่ก็คัดค้านไม่สำเร็จ

แล้วก็เนี่ย เนี่ยมาวันเนี้ยเขาปิดไฟหมดเลยเนี่ย

พอเห็นข่าวออกมาปุ๊บก็ปิดไฟเลยเนี่ยทั้งสองตึกเลย
หันไปดูได้เลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยมันก็เนี่ยระหว่างตรงนี้เนี่ยที่ปิดไฟเนี่ย

อาจารย์ก็ยังยืนยันว่าจะตีระฆังเหมือนเดิม
แต่ลดระดับเสียงลง เราลดระดับเสียงลงมาตั้งนาน
เราลดระดับเสียงลงมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ครับ

ร้องเรียนมา นะฮะ ครับ ก็เดี๋ยวโยมก็คอยฟังดูแล้วกันว่าเสียงมันจะดังขนาดไหน เนี่ยใช่ลานจอดรถเขาเนี่ยเวลาเขาขับขึ้นมาเนี่ยขับเร็วมาก
ครับจ้ะ

โบราณ

ตอนที่สุดตอนที่สุด

ตอนที่สุด